ตามข่าวที่มีการส่งกันในสื่อโซเชียล
ว่ารัฐบาลเคาะแล้วจะให้หยุดกันถึงแปดวันติดแบบแปดวันรวดไปเลย

ท่านนายกออกมายืนยันว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยไม่เป็นความจริง

มันยาวเกินไปมันมีผลกระทบกับหลายภาคส่วน

แต่จะไปทบแบบไหนเอาฟังให้ดีนะฮะ
วันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ยืนยันคอรมอลยังไม่ได้เห็นชอบให้ชดเชย
วันหยุดชดเชยสงกรานในเดือนกรกฎาคม
แล้วทำให้มีวันหยุดยาวตามที่มีการส่งกันในไลน์

อันนี้ไม่มีแล้วย้ำได้ว่าคงไม่มีรัฐบาลไหนทำแบบนั้นหรอก
ตอนนี้สั่งการไปแล้วให้มีการพิจารณาว่า
จะให้ชดเชยวันไหนแบบไหน
เช่นอาจจะไปเติมให้วันหยุดสุดสัปดาห์มันนานมากขึ้น
สมมุติสัปดาห์นี้เรามีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เขาจะไปเติมให้วันอังคารเป็นวันหยุด
หลังจากนั้นแล้วคนที่จะหยุดก็สามารถหยุดวันจันทร์ได้
มันก็จะกลายเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแบบนี้ไป
แล้วสงกรานที่ค้างอยู่สามวันทำยังไง
บอกว่าเดี๋ยวจะแยกออกเป็นสามวาระ
ไม่ให้เอาสามวันนั้นไปหยุดทีเดียว
อาจจะไปทบกับวันนั้นวันนี้ให้มันครบสามวันที่เหลือแล้วกันแบบนี้นะฮะ
นายกยังบอกด้วยว่าหยุดนานไปไม่ดี
เพราะบางส่วนก็ไม่ชอบมันกระทบกับเรื่องของธุรกิจ

อีกทั้งราชการเองก็มีปัญหาด้วย
ดังนั้นขอหยุดดราม่าเรื่องนี้ไว้ตรงนี้
เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนนะครับ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ

ที่ประชุมคอรมอลเห็นชอบให้มีวันหยุดชดเชยวันอาสัญหาบูชากับวันเข้าพรรษา
ตรงกับวันเสาร์ที่สี่และวันอาทิตย์ที่ห้ากรกฎาคม
แล้วไปชดเชยวันจันทร์ที่หกกับวันอังคารที่เจ็ดดังนั้นจะมีวันหยุดติดต่อกันสี่วัน
เป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็ สี่ ห้า หก เจ็ด กรกฎาคมนะฮะ
ส่วนธนาคารกับสถาบันการเงินปฏิบัติตามเงื่อนไขเดิมคือห้ามหยุดต่อเนื่องกันเกินสามวัน
อันนี้ในเบื้องต้นย้ำแบบนี้เราจะไม่มีวันหยุดยาวถึงแปดวันแต่จะไปใส่ตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้หยุดครบตามที่มันยังค้างค้างกันอยู่
กรกฎาเปิดเทอมด้วยแหละถ้าหยุดยาวต่อกันเดี๋ยวเด็กจะเรียนไม่ประติดประต่อกันด้วยนะคะ